ทีนี้มาดูเสียงต่อต้านกันหน่อยนะคะ
เขาไม่เห็นด้วยกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์

บอกว่าทั่วโลกจะออกมาร่วมต่อต้านพระราชบัญญัตินี้นะคะ
ซึ่งช่วงบ่ายที่ผ่านมาบ่ายสามโมงเนี่ย
เว็บไซต์กรมการเงินทหารก็ถูกโจมตี
เป็นลักษณะของการคล้ายเข้าไปแบบใช้เยอะ
แล้วก็จน ทำให้แบบ ใช่แล้วก็ ใช่ล่มไปเลยนะคะ กด รัวๆ ล่ม

เขาประกาศเลยนะคะว่า สิบห้านาฬิกา
เขาจะโจมตีเว็บไซต์กรมการเงินทหารบก
เพื่อให้ผู้คัดค้านร่างพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์

ให้ร่วมกันไปใช้กันให้เยอะจนเว็บล่ม

โพสต์ข้อความยืนยันผลการโจมตี
ที่ทำให้เว็บไซต์ไม่สามารถใช้งานได้
แล้วพอทราบมติที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สนชที่ผ่านร่างพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์

โพสต์ภาพหลุมศพไว้อาลัย
จะต่อสู้ทุกทางเพื่อต่อต้านกฎหมายฉบับนี้
และเตรียมประกาศท่าทีต่อไปช่วง สิบเก้า นาฬิกา
มีการโพสต์ลิงก์แนะนำวิธีการพรางตัวบนอินเทอร์เน็ต
เพื่อป้องกันตัวเองบนโลกออนไลน์

บอกว่ามีพันธมิตรจากทั่วโลกเลย
จะช่วยเหลือในการต่อสู้ในครั้งนี้
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

ก็ยืนยันว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่
ไม่ได้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ไม่ใช่การคุกคามสื่อออนไลน์
ลองฟังเสียงพลอากาศเอกประจินจันตองค่ะ
ตรงนี้ก็ยืนยันว่าการตีความว่า
จะเกิดการละเมิดสิทธิโดยเจ้าที่รัฐเข้าไป
ดูข้อมูลของส่วนบุคคลทั่วไปไม่มีแน่นอนนะครับ
ก็จะมีเฉพาะกรณีที่พบเห็นในเชิงประจักษ์ว่า
กระทำผิดตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ
ทีนี้มาดูมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ
ด้านความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ตกันหน่อยค่ะ

ก็มองว่ากระแสต่อต้านจากภาคประชาชน
เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน
ระหว่างภาครัฐกับประชาชน
คืออาจารย์ปริญญาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นที่ปรึกษาร่างกฎหมายฉบับนี้นะ
แต่ก็เพิ่งได้รับร่างกฎหมายแค่ สองสาม วันที่ผ่านมานี่เอง

การดำเนินการทุกอย่างตามกฎหมายฉบับนี้
จะต้องผ่านการลงนามของรัฐมนตรีกระทรวงดีอี
และต้องขอความเห็นชอบจากศาลจึงจะสามารถดำเนินการได้
ส่วนตัวอาจารย์บอกว่ายอมรับได้
ซึ่งการดำเนินการต่อไปเป็นเรื่องของสนชว่าจะพิจารณาเห็นชอบ
หรือทำความเข้าใจกับผู้คัดค้านก่อน